วันนี้ในพื้นที่จังหวัดชายแดนทางภาคใต้
มีการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับผู้ต้องหา

ขณะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปปิดล้อมตรวจค้นบ้านพักต้องสงสัยหลังหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีนะครับ
คนร้ายยิงปะทะต่อสู้นะครับ
ก็เลยทำให้ถูกวิสามันเสียชีวิตไปสองคนด้วยกัน
ส่วนเจ้าหน้าที่ไม่ได้รับอันตรายอะไรนะครับ
วันนี้เจ้าหน้าที่ได้สนที่กำลังร่วมกันหลายฝ่ายไปปิดล้อมตรวจค้นบ้านต้องสงสัย

บ้านเจาะโบตำบลแป้น

คือพอไปถึงเนี่ยปรากฏว่าคนร้ายเปิดฉากยิงใส่เจ้าหน้าที่ก่อนเลยฮะ

เหตุการณ์สงบเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นในบ้านพัก
ก็พบคนร้ายถูกวิสามันเสียชีวิตสองคน
คือนายอาริยะดาฮาแมร์อายุยี่สิบแปดปี
กับนายกาดาฟีสามะแซอายุยี่สิบสามปี
ทั้งสองคนเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
ปวิอาญาในคดีความมั่นคง

ค่ะคือก่อนหน้าที่จะยิงปะทะเนี่ย
เจ้าหน้าที่พยายามที่จะเจรจา นะคะ ขึ้นตลอดเลย
ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่ก็พยายามจะเจรจาตะโกนเข้าไป

แล้วก็หน้าบ้านหลังนี้มีรองเท้าแตะวางอยู่สี่คู่
ก็พยายามจะตะโกนเจรจาอยู่เป็นชั่วโมง
มีผู้ชายคนนึงทำท่าเหมือนกับยกมือ

เจ้าหน้าที่ก็ปล่อยให้เดินออกมาจากบ้านคนหนึ่งเป็นผู้ชาย
แต่พอตรวจสอบดูแล้วผู้ชายคนนี้ไม่ใช่เป้าหมายของเจ้าหน้าที่
ไม่ได้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับอะไร

เจ้าหน้าที่ก็ได้ยินเสียงปืนดังออกมาจากในบ้านก่อน

เจ้าหน้าที่ก็เลยยิงปะทะแล้วก็คว่างระเบิดเข้าไปด้วย
เพื่อให้คนร้ายตกใจแล้วก็หลบหนีเพื่อจะได้จับกลุ่ม
กว่าจะสิ้นเสียงปืนเนี่ยสองชั่วโมงกว่านะคุณภาคภูมิ

เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับข้อมูลข่าวสาร
เรื่องการเคลื่อนไหวของกลุ่มก่อความไม่สงบอยู่ในพื้นที่นะครับ
พอมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็เลยทำให้ทาง
ตำรวจภูทรจังหวัดปัตตานีต้องกำชับทั้งสิบสองอำเภอ
ให้เพิ่มมาตรการดูแลความปลอดภัยพื้นที่อย่างเข้มงวด
เพื่อป้องกันแนวร่วมกลุ่มก่อเหตุที่จะขยายการก่อเหตุเพิ่มขึ้นนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสุวัสดิ์วงภัยบูลรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดยาลา
ก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจต่าง
ในเส้นทางที่อยู่ในเส้นทางเสี่ยงนะครับ
อย่างที่บ้านปรามะเส้นทางสายลาทุ่งยางแดงก็เพิ่มความเข้มข้นในการตรวจสอบตรวจค้นบุคคลและยานพาหนะ
มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองยาลาด้วยเนื่องจากเกรงว่าแนวร่วมของคนร้ายที่เสียชีวิตที่ปัตตานีเนี่ย
เดี๋ยวจะหนีมาในพื้นที่ยะลา แล้วจะมาก่อเหตุที่นี่หรือมายิงตอบโต้เจ้าหน้าที่ที่นี่เพื่อแสดงศักยภาพนะครับ
เพราะว่าเส้นทางนี้เนี่ยเป็นเส้นทางรอยต่อระหว่างอำเภอเมืองจังหวัดยาลากับอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานี
นี่แหละครับ ก็ขยายผลมาจากก่อนหน้านี้ที่ มีเหตุลอบวางระเบิด ทหารเสียชีวิตไปสี่นายเมื่อยี่สิบสองกรกฎาคมนะครับ
แกะรอยมาจนรู้ว่ามาหลบซ่อนตัวในบ้านหลังนี้ตามมาเนี่ยแหละ ค่ะ